ไปตะลุยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของทางความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
อาณาจักรพญานาคถ้ำนาคีที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ
มันดูมีมนต์ขลังมันดูมีความน่าพิษวงแต่มันก็มีความสวยงามนะคะ
สถานที่แห่งนี้คือถ้ำนาคีค่ะถ้ำนาคีเนี่ยอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านแพง แล้วก็อำเภอนาธมจังหวัดนครพนม
ถ้าถ้ำ นาคาก็คือ บึง กาฬ อันนี้ถ้ำ นาคีอยู่ที่ นครพนม นะคะ ที่ สามารถแปลงกายเป็นชายหรือหญิง หรือ บันดาลกายทิพย์ให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ เห็น ใช่
แล้วก็อีกอีกมุมหนึ่งอีกจุดหนึ่งอะก็จะอยู่ที่บึงโขงหลงบึงกาฬด้วยนะคะมันจะ

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าถ้ำนาคีกับถ้ำนาคาคืออันเดียวกันนะ
คืออย่างนี้คือแบบต้องบอกว่าจริงมันอยู่ในพื้นที่ที่มันใกล้เคียงกัน
แต่ว่ามันเป็นคนละสถานที่กัน
ใครที่จะไปถ้ำนาคีเนี่ยให้ไปขึ้นแถวเขตพื้นที่ฝั่งจังหวัดนครพนมนะคะ
สถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์
รวมไปถึงเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเยอะแยะมากมายไม่ต่างจากถ้ำนาคาเลย
ซึ่งคนโบราณเขาเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เหล่าเทวดารวมไปถึงพญานาค
จะมาบำเพ็ญเพียรเจริญศีลภาวนากันทำให้สถานที่ตรงนี้มีร่องรอยของเหล่าพญานาคค่ะ
แล้วดูบรรยากาศสิครับพอขึ้นไปข้างบนได้
สวยมากนะคะ คือคุณ สามารถ มองวิวทิวทัศน์ได้แบบ สาม ร้อย หกสิบ องศาและใน วังนั้นก็เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค เหมือน กัน
แล้วดูดิเนี่ยโอ้โหคุณดูคือมันอาจจะค่อนข้างใช้ความลำบากความพยายามในการขึ้นไป
อาจจะไม่ได้ต่างจากถ้ำนาคามากแต่แล้วแต่ถ้าเกิดใครเคยไปถ้ำนาคาแล้ว
จะลองแวะไปถ้ำนาคีดูบ้างก็ได้นะคะทีนี้ต้องบอกว่าเหล่าผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย
เขาบอกว่าเขามากราบไหว้ขอพรในสถานที่แห่งนี้ทำให้มันเกิดสิริมงคลกับชีวิต
มีโชคมีลาบมีบารมีในชีวิตนะคะหลายคนที่เคยมากราบไหว้ที่แห่งเนี้ย
เขาบอกว่ามีเรื่องราวดีเกิดขึ้นมากมายในชีวิตบางคนก็อาจจะบอกว่า
เหมือนมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตด้วยเหมือนกันนะแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
คือถ้าเกิดเราไปแล้วเราดูแลสถานที่เราเคารพสถานที่เรากลับมาคิดดีทำดี
สิ่งดีมันก็จะคืนสู่เราถูกไหมคะเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ทางธรรมชาติ
ก็ช่วยดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอย่าไปขีดไปเขียนอะไรต่างด้วย